คุณผู้ชมคะพูดถึงวันพรุ่งนี้เนี่ยวันลอยกระทงแล้วก็เลยอยากจะสอบถามคุณผู้ชม
เตรียมหรือยังคะกระทงที่จะไปลอยกระทงในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง
คือผมยังไม่ได้เตรียมไปเอาข้างหน้าใครขายก็ซื้อตามนั้นแหละ
ถ้าเกิดคุณทัศนัยยังไม่ได้เตรียมดิฉันมี ไอเดียเผื่อคุณจะสนใจ แล้วก็ไปซื้อกระทงแบบนี้มาลอยอืม ครับ
เพราะว่าเมื่อวานเขาแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดียค่ะเนี่ยคุณผู้ชม คือคนที่ใช้ Facebook ชื่อว่าสุภาคินเด่นดวงเนี่ยนะคะ
เขาเขียนเอาไว้เลยว่า plan ไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว ได้เวลาสตาร์ทอัพแล้วครับ
กระทงใบตองต้องใช้เวลาย่อยสลายกระทงขนมปังอาจทำให้น้ำเน่า
กระทงน้ำแข็งต้องใช้พลังงานผลิตมาเจอตัวนี้ครับกระทงอากาศ
ไม่สร้างมลภาวะแน่นอน สนใจรับไปขายต่อ ติดต่อขอราคาส่งได้เลยครับ
อันนี้หน้าคนคนขายเหรอ แถมฟรีทูบเทียนอากาศ
เนี่ยคุณผู้ชมคือพอเขาโพสต์ไว้แบบนี้เนี่ยหลายคนก็งงนะว่า
หน้าตามันเป็นแบบไหนกระทงอากาศขอดูหน่อยซิ
ชื่อมันบอกแล้วไงว่ากระทงอากาศ หน้าตามันก็เนี่ยค่ะอยู่ในอากาศ
เราจินตนาการได้เลยคือมันไม่มีรูปร่างหน้าตามันเป็นไอเดียฮา
มันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แล้วคนเขาก็แชร์กันเยอะนะ
ดิฉันเข้าไปดูเนี่ยคุณคนเขาแชร์กัน สองหมื่นหกพัน กว่าครั้งแล้วอะ
แสดงความคิดเห็นกัน แปดพันเจ็ดร้อย กว่าคอมเมนต์แล้ว
เนี่ยเผื่อใครจะเขาเรียกว่าอะไรเอาเป็นไอเดียอย่างนี้เหรอ

ลอยแบบนี้แหละ ถือไปก็หย่อนลงน้ำไปอย่างนี้
คุณผู้ชมสามารถส่งข้อความแสดงความคิดเห็นมาได้นะคะ
เพราะว่าอย่างอันนี้ในกรุ๊ปไลน์หมู่บ้านดิฉันนะ
เขาก็บอกว่าเนี่ยให้เอาขันหรือเอาถังใหญ่ใส่น้ำและ
เอาพวกดอกไม้ลอยหลังจากนั้นก็แช่ช่องฟรีสให้มันเซ็ตตัวประมาณนึง
แล้วก็เอาเทียนปักพอเอาเทียนปักแล้วก็แช่ให้มันแข็งเลยนะ
หลังจากนั้นพอจะเอาลอยก็เอาพัชนะออก

มันจะละลายไงเวลาที่ลอยไปมันก็จะเหลือแค่ดอกไม้แล้วก็เทียนแค่นี้
มันไม่ต้องมีพวกสิ่งที่มันเป็นขยะในฐานของกระทง
ครับครับเอออันนี้ไอเดีย แต่ว่าบ้านต้องอยู่ใกล้กับแหล่งน้ำนะ